ค่ะมาดูเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเมื่อวานนะคะ
เจ้าหน้าที่ได้รับแจ้งว่ามีคนยิงกันเสียชีวิตอยู่หน้าบ้าน

คือมีผู้ชายคนนึงเขาก็เลิกรากับภรรยาไปแล้ว
ภรรยาก็ไปอยู่บ้านสามีใหม่อยู่มาสามปีแล้วล่ะ
แต่ก็อดีตสามีก็ยังตามง้อขอคืนดีตามไปถึงบ้านสามีใหม่อะนะ
ตามไปถึงนั่นจะเอาภรรยากลับคืนมาให้ได้
สามีใหม่ไม่เปิดบ้านให้เอามีดพระมาฟันหน้าบ้านฟันประตู
แล้วก็อารวาสโวยวายสามีใหม่คว้าปืนมายิงใส่

เมื่อวานนี้นะคะเกิดเหตุยิงกันเสียชีวิตที่หน้าบ้านหลังนึง
อำเภอบางขันจังหวัดนครศรีธรรมราช
ผู้เสียชีวิตชื่อว่านายสมชายแสงมณีอายุสามสิบเก้าปีค่ะ
เป็นชาวจังหวัดนครศรีธรรมราชถูกยิงด้วยปืนลูกซองนะคะ
ถูกยิงที่ราวนมด้านซ้ายจนเสียชีวิต
ที่เกิดเหตุก็เจอปลอกกระสุนปืนลูกซองตกอยู่ปลอกหนึ่ง
มีมีดพระตกอยู่หนึ่งเล่ม
คนก่อเหตุก็คือเจ้าของบ้านนะคะ
นายสานนท์รัตนพลอายุสี่สิบเก้าปี
เป็นอดีตผู้ใหญ่บ้านหมู่เก้าอำเภอบางขัน
ปัจจุบันเป็นสมาชิกองค์การบริหารส่วนตำบลบางขัน
หลังจากก่อเหตุก็หนีออกไปหนีออกจากบ้านไป
จากการสอบถามทำให้รู้ว่าก่อนเกิดเหตุ
นายสมชายผู้ตายไปที่บ้านหลังนี้
เพื่อไปหาอดีตภรรยาที่เลิกรากันไปแล้ว
ชื่อว่านางสาวสุวรัตน์ทองในแก้วอายุสามสิบแปดปี
นางสาวสุวรัตน์เนี่ยมาอยู่กินกับนายสานนท์ได้สามปีแล้วนะคะ
แต่นายสมชายเลิกกับเขาไปตั้งนานแล้วยังตามไปง้อขอคืนดี
ไปถึงบ้านของสามีใหม่ไปทวงภรรยาเก่ากลับคืนเนี่ยค่ะ
แต่พอไปถึงนายสานนท์ไม่เปิดประตูให้
นายสมชายไม่พอใจเอะอะโวยวายอยู่หน้าบ้านนะคะ
มีมีดพระมาด้วยนี่ฟันหน้าต่างบ้านนะนะ

ด้านซ้ายด้านขวาบ้านเขาพังอะค่ะ
แล้วก็จะบุกเข้าไปในบ้านเขา อืม
นายสานนท์เจ้าของบ้านเห็นท่าไม่ดีเพราะว่านายสมชายมีมีดพระ

เสียชีวิตคาที่เลยหน้าบ้านเลย
พอยิงเสร็จก็หนีไปสุดท้ายมอบตัวนะคะ
มอบตัวกับตำรวจสพบังขันในคืนเดียวกันนี่แหละ
แล้วก็รับสารภาพตลอดข้อกล่าวหาแต่บอกว่าที่ยิงไปเนี่ย
เพราะต้องการป้องกันตัวเท่านั้น
วันนี้ทีมข่าวของเราก็ลงพื้นที่ไป
สอบถามญาติของผู้ต้องหาที่บ้านหลังเกิดเหตุนะคะ
มีชาวบ้านแถวนั้นก็ไปรอนางสาวสุวรัตน์
อดีตภรรยาของผู้ตายที่บ้านหลังเกิดเหตุ
ให้กำลังใจต่อเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น

นายสานนท์ผู้ต้องหาเป็นคนดีนะ

ผู้ใหญ่บ้าน ใช่แล้วก็ที่ผ่านมาเนี่ย

พฤติกรรมก็คือยุ่งเกี่ยวกับยาเสพติดด้วยภรรยา

ไม่อยากจะกลับไปใช้ชีวิตด้วยอะค่ะ

ผู้กำกับการสถานีตำรวจภูทรบางขัน

สาเหตุจากเรื่องนี้ก็มาจากผู้ตาย
ต้องการจะไปขอคืนดีกับอดีตภรรยานี่แหละค่ะ

กับนายสานนท์แต่อดีตภรรยาก็คือ

โกรธแค้นก่อนหน้านี้นะคะ

นายสานนท์มาแล้วนะครั้งนี้คือ

เป็นประจำจนเขาเอือมระอา

เพราะว่าเอามีดไปฟันบ้านเขากระจกแตกอะ

นายสานนท์ข้อหาฆ่าคนตายโดยเจตนา
และข้อหาตามพรบออาวุธปืนด้วยนะคะ

ก็เดี๋ยวต้องไปว่ากันในชั้นศาล

ดูอีกหนึ่งเรื่องคุณผู้ชมค่ะมีพนักงาน
ราชธรรมชำนาญการสี่เรือนจำกลางลบบุรีนะคะ